จากภาคกลางเราขึ้นไปแอวภาคเหนือ

ไปเจียงใหม่กันครับเพราะว่าผู้สิทธิ์ข่าวของเราก็รายงานว่า
พี่น้องชาวเชียงใหม่นะร่วมงานประเวณีปีใหม่เมือง
กันไปทำบุญตักบาทเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตนะฮะ
ดังนั้นสาวเหนือก็คือคุณระพีพันธ์เรือนศรี
สาวเหนือของเฮาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเฮานะฮะ
ก็รายงานสดมาจากจังหวัดเจียงใหม่ที่ประตูท่าแพร

วันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ คนเหนือเรียกว่าวันสังขารล่อง
ถือเป็นวันสิ้นสุดปีเก่าแล้วเริ่มเข้าสู่ปีใหม่
ดังนั้นค่ะวันนี้คนเหนือก็จะทำบุญตักบาท
รวมถึงทำความสะอาดบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ
ขวงประตูท่าแพรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
นำส่วนราชการประชาชนและนักท่องเที่ยว
ร่วมทำบุญตักบาทพระสงฆ์หนึ่งร้อยรูป
เนื่องในวันขึ้นปีใหม่เมืองเพื่อความเป็นสิริมงคล
เพราะตามประเพณีล้านนาแต่เดิมวันนี้เป็นวันสังขารล่อง
หรือวันสิ้นสุดของปีเก่าเป็นวันมหาสงกราน
วันแรกของประเพณีปีใหม่เมือง
คนล้านนาจะทำบุญสร้างคุณงามความดี
และละทิ้งสิ่งไม่ดีให้หมดไปพร้อมกับปีเก่า
รวมไปถึงทำความสะอาดบ้านเรือน
ตลอดจนจุดประทัดเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้หมดไปกับปีเก่าด้วยค่ะ
เมื่อเรามาทำบุญนี้เพื่อเป็นสิริมงคลของตัวเองแล้วก็
ความสุขเพราะว่าจะได้มีความสุขความเจริญ
เจ้า เจ้า เจ้า อันม่วนอกม่วนใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าในปี
หนึ่งเนี่ยเราจะต้องมาทำบุญแบบนี้ถ้าเราบ่ได้มาเนี่ยมัน
มันจะอิ่มใจไปให้เป็นปีเลยนะเจ้า
อธิษฐานให้เมืองเจียงใหม่นะเจ้าร่มเย็นเป็นสุข
และประชาชนอยู่ดีกินดีนะเจ้า
แล้วก็รู้สึกว่า คือ มีจิตใจที่แจ่มใสมากขึ้นค่ะ

ซึ่งในปีนี้นะคะยังคงเน้นการจัดกิจกรรมที่เป็นความส่งเสริม
เป็นเอกลักษณ์ของประเพณีล้านนา
เข้มงวดเรื่องการกระทำที่ไม่เหมาะสม

การกำหนดมาตรการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
ส่งเสริมให้หัววัดต่างจัดกิจกรรมตามประเพณีล้านนา
ที่เป็นมนต์เสน่ห์สำคัญด้วยค่ะ
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้นะคะทางจังหวัดค่ะ
ก็จะมีพิธีอันเชิญพระพุทธศรีหิงนะคะ
พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่
แห่รอบเมืองเพื่อให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยว
ได้ส่งน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ

นี่แหละครับประเพณีช่วงบ่ายเนี่ย
สำคัญมากนะครับการแห่พระพุทธศรีหิกรอบเมือง
พระพุทธรูปสำคัญจากวัดต่างด้วยนะครับ

สามารถที่จะไปร่วมส่งน้ำพระกันได้นะครับ